คดีนะครับ ใช่ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นนะคะลุงพลก็ปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหาทั้งสามข้อหาที่ถูกออกหมายจับ
นะคะ สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลท่าน
นะครับว่าพยานหลักฐานต่างที่นำมาสู่การขออนุมัติหมายจับเป็นผู้ต้องหา
ณขณะนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักมากพอหรือไม่อย่างไรก็ต้องต่อสู้กันต่อไป
ถูกต้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงพลก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองมาโดยตลอดจริงนะคะ
จนถึงวินาทีนี้หลังจากถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกควบคุมตัวก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่มีพิธีสาบาน
ทุกคนในครอบครัวเลยค่ะสิบคนได้ทำพิธีสาบานร่วมกันนะคะ
หน้าหลวงปู่ลิ้นอดีตพระเกจิที่ชาวกกอกเคารพนับถือนะคะ
เนี่ยค่ะตอนที่กำลังจะขึ้นไปทำพิธีด้วยกันเราอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดู
ช่วงเวลาที่มีการทำพิธีสาบานร่วมกันทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ
ว่าบรรยากาศในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง
ข้าพเจ้านายชัยพลวิพา ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่เล่น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งหลาย ทั้งหลาย ทั้งหลาย ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก
ข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น ข้าพเจ้า
รู้เห็น มีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยวข้อง หรือ

กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ ของเด็กหญิงอรวรรณ

ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า

จนถึงแก่ความตาย จนถึงแก่ความตาย

ภายในสามวันเจ็ดวัน ทุกคนดื่มน้ำสาบาน

ว่าเราไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่

วันนั้นทุกคนจะต้องดื่มน้ำสาบาน มีแค่ลุงพลกับป้าแตนยืนยันว่าจะไม่ดื่มตั้งแต่แรก ครับ
อืม ให้เหตุผลว่ากลัวถูกทำคุณสัย และจะยอมกล่าวคำสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้นเพียงอย่างเดียว
สุดท้ายหลังจบพิธีลุงพลก็มากล่าวคำสาบานใหม่
พูดเองคนเดียวในแบบที่ตัวเองตั้งใจในแบบที่ตัวเองเตรียมมาเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ
ข้าพเจ้า นายชัยพลวิภา ขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น
เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า
มีอันวิบัติ มีอันชีพหาย ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้อง
อรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ภายในเร็ววันด้วยเถิด
นี่คือสิ่งที่ลุงพลยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองในวันนั้นนะคะ ครับ

คุณผู้ชมคะ ลุงพล จุดทูบเก้าดอก และปักทูบกลับหัว
ปากทูบกลับหัวต่อหน้าสถูปของหลวงปู่ลิ้นณเวลาเนี้ยตามภาพภาพเนี้ย
การปักทูบกลับหัวเนี่ยมันเป็นประเด็น ครับ
มันเป็นประเด็นตั้งแต่วันนั้นเลยทุกคนสงสัยมาก
ว่าทำไมลุงพลต้องปักทูบกลับหัวแบบนี้ต้องการถอนหรือกลับคำสาบานอะไรหรือเปล่า
เรื่องมาเฉลยเมื่อไม่นานมานี้ที่ว่าจากเดิมที่หมอปลา
ให้ลุงพลบอกใครต่อใครว่าหมอปลาเป็นคนต้นคิดเรื่องของการปักทูบกลับหัว
เพื่อให้ย้อนกลับเข้าตัวคนที่คิดร้ายอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายหมอปลาบอกว่าไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ความคิดของหมอปลาเลยนะแต่เป็นสิ่งที่ลุงพลไปเชื่อหมอดูร่างทรงที่ไหนก็ไม่รู้
บอกว่าให้ปักทูบกลับหัวค่ะ หลังจากที่หมอปลาไม่ได้สนิทสนมกับลุงพลแล้ว
ใช่ค่ะ บอกว่าตอนนั้นก็ผมก็เห็นใจเขาอะ
เห็นกระแสเข้ามาเยอะเหลือเกินทำไมปักทูบกลับหัว ก็เลยบอกว่าก็บอกไปแล้วกันว่าผมบอกให้ปัก
ผมบอกให้ทำ สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะฮะตอนนั้นตาชาญ แล้วไม่ใช่
ก็คุณพ่อของครอบครัวก็เห็นว่าลูกหลานโอ้โหไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเลย
ก็จับมาสาบานดีกว่าจะได้สบายใจกันแล้วมันก็มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น